นี่แหละค่ะคนโชคดีต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ
และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเทคโนโลยีใหม่
สำหรับการสร้างบ้านต้องไปงานนี้เลยนะคะ

ภายในงานจะมีเรื่องราวเทคโนโลยีในเรื่องของวัสดุก่อสร้าง
เทคโนโลยีใหม่เรื่องของงานสถาปนิกสถาปัตยกรรมมากมายเลยนะคะ

ประตูรั้วบานยกด้วยกลไกวิศวกรรม
ที่ช่วยแก้ปัญหาการเปิดประตูรั้วบ้านในวันฝนตกหรือของหนัก
เป็นหนึ่งในนวัตกรรมการออกแบบล้ำสมัย
ที่นำมาจัดแสดงในงานสถาปนิก ห้าสิบเก้า
ที่จัดขึ้นโดยสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปธรรม
งานนี้เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้สถาปนิกไทย
ได้มาแสดงฝีมือด้านการออกแบบ
โดยมีสถาปนิกและผลิตภัณฑ์หลากหลาย
จากผู้แสดงสินค้าชั้นนำทั่วโลกกว่า แปดร้อย ราย
สำหรับคนที่มาในงานถ้าอยู่ในวิชาชีพ
ก็จะได้เห็นว่าเทรนด์ของเทคโนโลยี
ของวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างเป็นอย่างไร

และสำหรับส่วน คนรักบ้านชาวบ้านผู้ที่สนใจ
นะครับที่ไม่ใช่อยู่ในวิชาชีพโดยตรง
ก็จะได้เกิดแรงบันดาลใจ
เพราะจะได้พบกับผลิตภัณฑ์ใหม่
ที่มีการออกแบบที่ดีมีความสวยงามมากขึ้น

สำหรับแนวคิดการจัดงานปีนี้
เน้นการกลับไปคิดถึงพื้นฐานด้านสถาปัตยกรรม
เพื่อพัฒนางานออกแบบให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม
โซนจัดแสดงผลิตภัณฑ์และวัสดุก่อสร้าง
สำหรับอาคารเขียวที่คำนึงถึงการประหยัดพลังงาน
นิทัศกาลที่สะท้อนตัวตนของสถาปนิกชั้นนำของไทย
นักออกแบบกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้

ภายในงานยังมีสถาปนิกผู้เชี่ยวชาญ
ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการออกแบบบ้าน
ผู้จัดงานคาดว่าตลอดการจัดงาน หก วัน
ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
จะมีผู้เข้าชมงาน สามแสนห้าหมื่น คน